คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของการบุกตรวจผับกันหน่อย
เพราะตำรวจกองบังคับการปราบปราม
บุกตรวจผับชื่อดังย่านเกษตรนวมินพบนักเที่ยวกว่า ห้าร้อย คน
โยนยาเสพติดทิ้งเกลื่อนพื้น
รวมถึงมีการตรวจพบวัยรุ่นปัสสาวะเป็นสีม่วงกว่าหนึ่งร้อยคนคุณ
พันธุ์ตำรวจเอกจรูลเกียรติปานแก้วรองผู้บังคับการ

นำกำลังตำรวจกองปราบปรามพร้อมเจ้าหน้าที่สำนักงาน
คณะกรรมการและป้องกันและปราบปรามยาเสพติด
เข้าตรวจค้นสถานบันเทิงชื่อดัง
บนถนนประเสริฐมนุนกิจหรือว่าเกษตรนวมินทร์นะครับ

จากการตรวจค้นภายในสถานบันเทิง
พบมีนักเที่ยวกลางคืนทั้งชายและหญิงกว่าห้าร้อยคน
กำลังสนุกสนานตามจังหวะเสียงเพลงดังกระหึ่มนะครับ
เจ้าหน้าที่สั่งให้ปิดเพลง

ก่อนจะจัดแบ่งแยกนักท่องเที่ยว
ชายและหญิงออกจากกันเพื่อตรวจบัตรประชาชน
แล้วก็ตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดนะครับ

พบยาไอซ์ยาเค ยาอีจำนวนมาก

แล้วก็เอาธนบัตรเงินสดยี่สิบบาทห่อไว้นะคุณ
กระจายตามพื้นของผับเนี่ยนะครับ

เจ้าหน้าที่ก็ต้องเก็บรวบรวมไว้เป็นหลักฐานแล้วครับ
จากการตรวจสอบวัยรุ่นทั้งชายและหญิง
มีปัสสาวะสีม่วงรวมกว่า หนึ่งร้อย คน
เจ้าหน้าที่จึงได้ควบคุมตัวไว้ครับ
โดยตำรวจจะนำตัวนักเที่ยวและก็ของกลาง

รวมทั้งตรวจสอบการเปิดสถานบันเทิงชื่อดังอีกด้วย
ทีนี้ก็ต้องดูห้าเสือในพื้นที่ว่าจะโดนอะไรต่อเนี่ยนะครับ